ดูไทยรัฐทีวีเนี่ยจะได้เห็นทั้งบรรยากาศในสภาด้วย ค่ะ

คุกกลุ่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
อย่างที่หน้าศูนย์อาหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ

เป็นกิจกรรมแสดงสัญลักษณ์และปราศัยทางการเมืองนี่

แล้วก็มีกลุ่มดาวดินสามัญชนมีนักเรียน

ส่งให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัย
กรณีถือหุ้นไอทีวีของคุณพิธาไว้อย่างไร

ในจำนวนนี้มีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังด้วยคุณผู้ชม

มาจากกาลสินนะมาขึ้นร่วมปราศัยด้วยเนี่ย

แสดงจุดยืนเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณพิธา
คุณไหมไทยเขาบอกส่วนตัวก็ไม่ได้ถนัดการเมืองอะไรหรอก

อย่างกรณีคุณพิธาคุณไหมไทยมองยังไงลองฟังดู
นายก ใหม่หรือเปล่า แน่นอนครับพี่น้องก็รอคอยนะครับ ผมเองก็
ผู้จัดงานผู้สิเฮ็ด อ่ากิจกรรมธุรกิจเนี่ย มันสิไปจังได
ไหนไปอีสานแล้วอย่าง ขอนแก่นใช่ไหมคุณผู้ชมอ้าว
มาดูประตูสู่อีสานอย่างนครราชศรีมา
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับที่ลานยะโม
แล้วก็มีประชาชนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกล
ก็จัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ครับ
เคลื่อนไหวคัดค้านมติของกกต.
ชูป้ายไว้นี่ไง ไม่ได้มีแค่ในโลกออนไลน์นะ

แล้วก็มีกรกตห้ามกินกล้วย
แล้วก็มีหรือสสและสวต้องอยู่เคียงข้างประชาชน
ก็คือบรรดาป้ายที่เขาเขียนมาแล้วก็มาชูแบบนี้
มีคนมาร่วมกิจกรรมสักสามสิบคนครับ
ตำรวจก็มาควบคุมสถานการณ์

ไม่ได้มีการกระทบกระทั่งแต่อย่างใด

กลุ่มนักศึกษาและประชาชนไปรวมตัวหน้ามชครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
จัดปราศัยเรียกร้องให้วันนี้เนี่ย สมาชิกวุฒิสภาควรจะยกมือสนับสนุนนายพิธา
เพราะเป็นฉันธามติของประชาชน
มีการไปวางพวงหลีดด้วยนะ ไม่ได้มีงานศพหรืออะไรนะคุณผู้ชม อืม ค่ะ

แสดงสัญลักษณ์ แสดงออกเชิญสัญลักษณ์ไว้อาลัยให้กับกกต.
ที่ส่งเรื่องไปถึงสารรัฐธรรมนุนให้วินิจฉัย
และมวลชนจุดนี้แจ้งว่าตลอดทั้งวันนี้ สิบสาม กรกฎาคมนี้ ค่ะ
จะติดตามความคืบหน้าที่สภาแล้วก็นัดรวมตัวกันตั้งแต่เก้าโมงเช้า
วันนี้ที่คณะนิติศาสตร์มเชียงใหม่ครับนี่ฮะ